ที่ต้องใช้รถสาธารณะ ก็จะเจอพี่โชเฟอร์พี่คนขับ มีพฤติกรรมแปลกๆไม่เหมาะสม
แท็กซี่อย่างรถตู้อย่าง อย่างกรณีรถตู้นี้ ไม่ไหวจริงๆ

คุณผู้ชมครับผมเนี่ยไม่เล่นเกมในโทรศัพท์มือถือช่วยดูหน่อยช่วยเบิร์ตดูหน่อย
เขาเล่นเกมใช่ไหม เล่นเกมอะไรเนี่ย เขาบอกมันคือสล็อตใช่ไหม
เกมสล็อตครับคุณผู้ชมฮะเพจโหดจังจังหวัดภูเก็ตครับแชร์คลิปผู้โดยสารคนหนึ่ง
นั่งรถตู้จากป่าตองจะเข้าตัวเมืองภูเก็ตครับ
คนขับรถตู้เขาบอกว่าเล่นเกมปั่นสล็อตมาตลอดทาง

อ้าวล่าสุดวันนี้นายกรพิทักษ์อาจสุวรรณครับ
ท่านหัวหน้ากลุ่มวิชาขนส่งภูเก็ตนะฮะ
หัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งภูเก็ตนะครับ
เรียกตัวนายสุรนาถ อดุหมันคนขับรถตู้ในคลิปมาเปรียบเทียบปรับครับ
เนื่องจากเล่นโทรศัพท์ขณะขับรถมีความผิดตามพรบขนส่งทางบกมาตรา หนึ่งร้อยสอง

ขนส่งจังหวัดภูเก็ตเปรียบเทียบปรับนายสุรนาถเป็นเงิน สองพัน บาท
แล้วสั่งพักใบอนุญาตเป็นเวลา เก้าสิบ วัน นะครับหลังจากเนี่ยฮะเป็นต้นไปนับจากวันนี้เป็นต้นไป
ไม่สามารถขับรถได้เก้าสิบวันนะ สุรนาถนะครับ วันนั้นบอกว่าอ๋อมีผู้โดยสารในรถเจ็ดคนครับ
ก็เลยหยิบมือถือมาเล่นไม่ถึงสองนาทีพี่สิบห้าวิไม่ได้ สิบวินาทีพี่ก็เล่นไม่ได้ครับ
พี่เล่นไม่ได้เลยฮะจะกี่นาทีกี่วินาทีก็ตาม

อ้าว หลังจากกรมการขนส่งทางบกสั่งพักใบอนุญาต เก้าสิบ วัน
คงจะต้องหางานใหม่ทำไปสักระยะก่อนครับ

ประมาณทุ่มหนึ่งครับ ทุ่มหนึ่ง
จากในตัวเมืองภูเก็ต ไปส่งที่ป่าตอง ครับผม ครับผม
ทราบไหมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดนถ่ายด้านหลัง ไม่ทราบเลยครับผม
ไม่เล่นไม่ถึงสองนาที ครับ ก็วางเลย
ครั้งครั้งนี้ทำบ่อยไหม ครั้งแรก ก็เพิ่งครั้งแรก ครับผม
เล่นอะไรเล่นเกมอะไร ครับผม เล่นตลอดครับ

อยากฝากเตือนว่าอย่าเล่นโทรศัพท์หรือหรือสะบัดกับรถ

คนขับรถสาธารณะไม่ได้เลยนะครับ
เล่นโทรศัพท์ไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวนะฮะ